คุณผู้ชมขยิบมาอยู่ใกล้หน้าจอค่ะ
แล้วไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่กับเรา
นี่เรื่องของแอมไซยานายค่ะ
โอ้โหเหยื่อศพพุ่งที่โยงคดีนี้

ก็ทยอยรายงานกันไปจำนวนศพพุ่งเป็นเท่าไหร่

แต่อันนี้ที่เราจะรายงานต่อไปเนี่ยคุณผู้ชม

ที่ตอนนี้ทางตำรวจยังยืนยันนะ
ว่าเกี่ยวข้องเหยื่อของแอมสายนายตอนนี้
มีสิบสี่รายในสิบสี่เนี่ยตายสิบสามแล้วก็รอดหนึ่ง
ดังนั้นที่เพิ่มเติมมาเนี่ยมาดูกันหน่อยค่ะ
ว่าไอ้ที่เพิ่มเติมมาสองรายเนี่ยเป็นใครยังไงบ้างนะคะ อืม
พาคุณผู้ชมไปดูเลยศพรายสิบสอง
คดีของศพรายสิบสองเนี่ยคือนางสาวนิตยาแก้วบุภา
หรือว่านิดอายุสามสิบหกปีค่ะเธอเป็นโฟร์แมน
ที่ตอนแรกเรารายงานว่าเป็นนิดวิศวกรหญิงใช่ไหม
ใช่นี่แหละคนนี้นี่แหละ
นิดโฟร์แมนคุมงานเนี่ยเธอเสียชีวิต
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี หกสาม
เสียชีวิตในห้องน้ำที่ห้องพักส่วนตัว
ในพื้นที่อำเภอโพรงมะเดือค่ะที่นครปฐม
แล้วสาเหตุที่เสียชีวิตคือหัวใจวาย
ถามว่าอ้าวแล้วเชื่อมโยงกับแอมยังไงล่ะ
นิดเนี่ยรู้จักกับแอมผ่านทางเพื่อนนะตั้งแต่ปีหกสามนั่นแหละ
แล้วก็มีการค้ำประกันเงินกู้ให้กับแอม
นี่ไง แล้วแพทย์เนี่ยมีการผ่าชนะสูตร
ศพของนิดอย่างละเอียดนะมีการแยกสารเคมีเอาไว้ด้วย
เพราะว่าสงสัยในสาเหตุการตายของนิด
เนื่องจากว่านิดเองอายุสามสิบหกปี
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการขอผลชนสูตรจากแพทย์อยู่นะคะ

ส่วนศพรายที่สิบสามก็คือนางสาวสาวิตรี
บุตรศรีรักษ์หรือว่าหนิมอายุสี่สิบปีค่ะ
เธอเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปี หกสาม เหมือนกันที่มุกดาหาร
เพราะว่าอะไรล่ะหนิมถึงตาย
นิมกินยาลดความอ้วน
แล้วยาลดความอ้วนนั้นน่ะแอมเป็นคนเอามาให้

คือถ้าคุณผู้ชมดูแล้วก็จำได้นะเก็บรายละเอียดไป
เนี่ยมักจะเอายานั่นยานี่คนนั้นคนนี้กิน
เธอไอเหรอเธอไอฉันมียาแก้ไอดี

เออ อันนี้ป้องกัน ใช่ ไอ้ แคปซูลนี่
อ้วนใช่ไหมอ้วนใช่ไหมไม่กังวลเรื่องน้ำหนักใช่ไหม

นี่แหละค่ะทีนี้เมื่อวานนี้นะสามีของหนิมเนี่ยสามีของหนิมเป็นตำรวจนะคะ
เป็นดาบตำรวจสังกัดตมนี่แหละอยู่ที่บึงกาล
ปรากฏว่าสามีของหนิมเนี่ยไปให้ข้อมูลกับทางตำรวจกองปราบ

เล่ารายละเอียดต่างให้ฟังเอาหลักฐานต่างให้ดู
คือทางสามีของหนิมก็เล่าให้ฟังว่า
ภรรยาก็คือหนิมรู้จักกับแอมผ่านทางวงแชร์

แชร์มันล่มไปก็จริงแต่หลังจากนั้นเนี่ย

นิมกับแอมมาติดต่อกันเรื่อยมาค่ะคุณผู้ชม

หนิมเองเนี่ยเอาเล่มทะเบียนรถอะ
เอาไปจำนำ
ได้ตังค์มาสองแสนกว่า
แล้วเอาเงินนั้นไปให้แอมยืม
ซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่หนิมเพิ่งจะคลอดลูกคนที่สอง
สามีบอกว่าหนิมมาบ่นให้ฟัง
บ่นให้บ่นให้ตัวสามีฟังแล้วยังบ่นให้แอมฟังด้วยว่าเนี่ยอ้วนอะอ้วนอะ
ก็บอกเอางี้เอางี้ไม่ต้องไปซื้อยาลดความอ้วนที่ไหนนะเดี๋ยวจะส่งไปให้
จนมาวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกาหกสามแอมมาส่งยามาให้หนิมนะ
แต่ตอนนั้นน่ะยามันเป็นลักษณะที่แบบเหมือนกับมันเยิ้มๆคุณผู้ชมนึกภาพออก
เหมือนกับจะโดนความร้อนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ

แอมก็บอกว่าอะงั้นส่งให้อีกส่งรอบแรกมายี่สิบสามพฤศจิกาใช่ไหม
ส่งอีกรอบหนึ่งยี่สิบห้าพฤศจิกา
แล้วตอนนั้นน่ะหนิมกินยาวันนั้นเลย
ซึ่งขณะที่หนิมกินยาแล้วอยู่ที่บ้านที่มุกดาหารนะ
ตัวสามีของหนิมที่เป็นตำรวจอยู่ที่กรุงเทพยังวีดีโอคอลคุยกับเมียคุยกับหนิมอยู่เลย
ทีนี้ตอนที่วีดีโอคอลคุยกันหนิมบอกว่าเหนื่อยเดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนนะ
แล้วหลังจากนั้นหายไปนานเลย สามีที่เป็นตำรวจก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยแบบทำไมหายไปนานจัง อืม
โทรหาอีกรอบนึงรอบนี้ลูกชายรับสาย
ลูกชายรับแล้วบอกว่าพ่อแม่ร้องไห้เรียกหาแต่พ่อ
วีดีโอคอลไงตอนนั้นแล้วลูกชายแพนกล้องไปให้เห็นแม่
ปรากฏว่าสภาพที่เขาเห็นเมียเขาเนี่ยเป็นลมอยู่ข้างเตียง
ทีนี้เขาก็ไม่สบายใจแล้วไงโอ้โหเมียอยู่มุกดาหารตัวเองอยู่กรุงเทพ
เอาทำยังไงดีรีบโทรบอกเพื่อนบ้านเลย
บอกเพื่อนบ้านมาดูหน่อยแล้วก็รีบพาส่งโรงพยาบาล
ส่วนตัวสามีที่เป็นตำรวจเองเนี่ยนะโอ้คุณผู้ชมคิดดูสิ
นั่งรถทัวร์รีบไปหาตั้งแต่ จากกรุงเทพนะรีบไปมุกดาหารเลย
พอไปถึงไม่ทันแล้วค่ะหนิมเสียชีวิตแล้ว
แล้วสภาพศพเนี่ยนะลักษณะคือน้ำลายฟูมปาก
มือแล้วก็ปากดำเขียวคล้ำตอนนั้นเนี่ยผลการผ่าชนะสูตรเนี่ย
ระบุสาเหตุการตายบอกว่าโพแทสเซียมในเลือดปริมาณสูง
ทีนี้ สามีก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่หนิมภรรยาเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะ
ไปดูในห้องนอนเจออะไรบ้างอะ
พวกแคปซูลต่างไง ไปเจอเนี่ยบนหัวเตียง
มีแคปซูลหลายอย่างเลยส่วนไอ้ยาลดน้ำหนักที่บอกว่าแอมส่งให้เนี่ยนะ

แล้วยาบางส่วนมันก็ละลายไปแล้วด้วยค่ะ
ตอนนั้นน่ะสามีที่เป็นตำรวจก็สงสัยนะ

แต่พอยิ่งมาเห็นข่าวแอมเนี่ยตอนหลังเนี่ยมาเห็นข่าวแอมเนี่ย
ถึงแม้ว่าภรรยาจะเสียชีวิตไปตั้งแต่ปีหกสามแล้ว

คือเชื่อว่าเจ้าตัวน่าจะเห็นข่าวที่ก้อยใช่ไหม
ที่ก้อยเสียชีวิต เออแล้วก็มานึกเอะใจเฮ้ ใช่

ก็เนี่ยก้อยก็รู้จักกับแอมเอาเมียเราก็รู้จักกับแอมด้วย
ลองฟังสามีของหนิมดูหน่อยค่ะ
พี่แอมเขาส่งยาลดน้ำหนักมาให้
พอดีพอดีว่าไปเล่าให้เขาฟังว่าอยากจะลดความอ้วน
มีการชวนเล่นแชร์ชวนปล่อยเงินกู้
ลักษณะของการ ส่งยามาให้ ในในตอนนั้นเป็นบอกว่าเป็นยาลดน้ำหนัก

แล้วก็ ใส่กระต่ายคล้ายกันสุขภาพแข็งแรงดี
ไม่มีอาการป่วยหรือว่าอะไร
แต่พอตกเย็นปุ๊บเขาก็เสียชีวิตด้วยอาการ เป็นลมหมดสติ
ก็เป็นคำถามในใจอยู่เหมือนกันว่าใช่ไหม
นี่ค่ะคือสามีของหนิมที่เมื่อวานนี้ก็ให้ข้อมูลกับนักข่าว
คุณผู้ชมมีคนนึงคือจอย
จอยเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของหนิมเลยนะอยู่ในวงแชร์ด้วยกันด้วย
คือจอยก็เล่าให้ฟังค่ะว่าหลังจากที่วงแชร์ล่มเนี่ยนะ
ติดต่อมายืมตังค์กับจอยมายืมบ่อยเลยนะ
แต่จอยเนี่ยโดนยืมประมาณแบบหลักพันอะหลักพันแล้วยืมแล้วคืนยืมแล้วคืน
แต่ไอ้รอบล่าสุดนี่แหละที่แอมน่ะมายืมเงินจอยสี่หมื่น
แล้วแอมก็ผ่อนจ่ายเดือนละสี่พันสาม สี่พันสาม
ซึ่งตอนนี้ยังมียอดค้างอยู่เลยนะเนี่ยค้างอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
แล้วคุณผู้ชมดูสิเนี่ยขนาด วันที่สิบสี่จอยเล่าให้ฟังสิบสี่เมษา
โทรมาหาแล้วส่งข้อความมาคือเหมือนกับแบบว่าถามมาแหละว่า
เออเนี่ยทำยังไงถ้าสมมุติเกิดว่าเพื่อนหาย
ต้องทำยังไงถ้าเกิดยังไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อืม
อันนี้คือจอยให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราเนี่ยนะคะ
มีการแจ้งข้อหากับแอมฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
ปรากฏว่าตอนนี้มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

สารวัตรปูที่เสียชีวิตอยู่องค์
ใช่นั่งอยู่แล้วก็หน้าคว่ำลงมาจากเก้าอี้เลยค่ะ
แล้วสารที่พบเนี่ยนะมันตรงกับขวดยาที่ตรวจเจอหลักฐานก่อนหน้านี้
ดังนั้นของสารวัตรปูเนี่ย
สพเมืองนครปฐมรับผิดชอบ
ก็มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนกับแอม
เพราะฉะนั้นตอนนี้แอมโดนสองคดีแล้ว
ทั้งคดีของก้อยแล้วก็สารวัตรปูคือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนทั้งสองคดีเลยนะคะ
เมื่อวานที่พี่ระพี จัดกรุ๊ปให้ ค่ะ อืมผมชอบพี่
คนนี้นะ เขาให้ข้อมูลเวลาให้สัมภาษณ์ชัดเจนแล้วก็แตกประเด็นตีให้นักข่าวเข้าใจได้ง่ายๆ เออ ใช่ เออคือเขา สามารถพูดในแนวนักข่าวก็ได้ ในแนวสืบสวนสอบสวนว่าตำรวจก็ได้ ใช่ใช่

แล้วทีนี้กรุ๊ปไลน์ที่เป็นกรุ๊ปแชร์กลุ่มแชร์
แชร์มรณะใช่ไหม แชร์มรณะหนึ่งในนั้นที่เสียชีวิตคือครูออส
ครูออสหรือว่านางสาวผุดสดีสามบุญมีครับ
ทีนี้คุณพ่อของครูออสชื่อว่าคุณพ่อภัยบูลสามบุญมี
ไปที่สพดอนตูมจังหวัดนครปฐมไปพบตำรวจ

พ่อภัยบูลเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้
คุณผู้ชมเชื่อไหม เรารายงานข่าวนี้มา
มีแต่คน ต่อว่านางสาวแอมนะ
แต่ครูออสพ่อของครูออสเล่าให้ฟังว่า
ก่อนนั้นเนี่ยลูกสาวพ่อนะยังชมนางสาวแอมให้พ่อฟังอยู่เลย

และแอมก็เคยมาหาตัวครูออส

แอมจะเอาไป ทำอะไรไอ้กล่อง โฟมแช่ แข็งเนี่ย มะเร็งไขกระดูก ไง
ตอนนี้พ่อภัยบูลยอมรับว่า
ลูกสาวพ่อเล่นแชร์กับนางสาวแอมแต่ไม่รู้วงเงินเหมือนกัน
ก่อนลูกสาวจะเสียชีวิตหนึ่งวัน
ก็เดินไปเดินทางไปข้างนอกกลับมาดึก
แต่ไม่รู้นะที่ออกไปเนี่ยออกไปกับใคร
พอหลังจากลูกเสียชีวิตไปแล้วเมื่อห้าธันวาคมปีหกห้า
แอมยังมาทวงเงินค่าแชร์กับพ่อภัยบูลเลยอะ

ครับแล้วพอไม่ได้เงินพอทวงไม่ได้แอมเดินทางมาอีกรอบหนึ่งทีนี้

แอมมากับอดีตสามีที่เป็นตำรวจ
แต่พ่อภัยบูลก็ไม่ได้ให้เงินไปครับ
แล้วก็ไม่ได้รับรู้ตั้งแต่แรกว่า
วงเงินที่ ลูกสาวพ่อก็คือ ครูออสเนี่ยเล่น ในวงอะเล่นไปเท่าไหร่ อ่า

แต่พ่อภัยบูลบอกที่จำได้เรื่องลูกสาวเล่นแชร์
เพราะเห็นข่าวหนึ่งในกลุ่มผู้เสียชีวิตคือน้อยผัก
ใช่ป้าน้อย อ่า ป้าน้อยขายผัก
ซึ่งลูกสาวเนี่ยยังไปร่วมงานศพน้อยผักอยู่เลยนะ
แล้วตอนนั้นลูกสาวก็บอกกับพ่อว่า
พ่อ คือหนูรู้จักกับน้อยผักรู้จักกับป้าน้อยก็เลยไปร่วมงาน
พ่อก็เลยเชื่อว่าไอ้วงแชร์นี่แหละมันมี เงื่อนงำ ครับ ซีพอ มาที่ไหน ล่ะลูก
อันนี้ที่สพดอนตูมนครปฐมนะ

ที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีเมื่อวานนี้ครับ อ่า
พันตำรวจโทวิทูลซึ่งเป็นอดีตสามีรองผู้กำกับ

เข้าให้ปากคำที่สโมสรตำรวจ

น่าจะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับพฤติกรรมของนางสาวแอม
คือเป็นอดีตสามีของ และเป็นรองผู้กำกับ ใช่ที่เป็นตำรวจนะ
ใช่ครับนี่ฮะท่านก็มาให้ปากคำ
เพราะว่าอาจจะมีส่วนรู้เห็นกับพฤติกรรมของแอมในการก่อเหตุ
ตำรวจก็สอบประคำพันตำรวจโทวิทูลกว่าสิบชั่วโมงนะนานไหมล่ะสิบชั่วโมง
แล้วพันตำรวจโทวิทูลซึ่งเป็นอดีตสามีของแอม
ก็เดินออกมาจากห้องสอบสวนตอนสี่ทุ่ม
นักข่าวก็รุมเลยนี่รุมจ่อไมค์ถาม
แต่พันตำรวจโทวิทูลก็ไม่ได้ตอบอะไรมากรีบเดินขึ้นรถกลับทันทีครับ
ก่อนหน้านี้ครับวันที่ ยี่สิบหก เมษาที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยนำหมายค้นบ้านพักที่แอม
เคยอยู่กับพันตำรวจโทวิทูลที่กาญจนบุรี
แล้วพันธุ์ตำรวจโทวิทูลนี่แหละเป็นคนนำนะเป็นคนนำค้นบ้านเลย
วันนั้นพันตำรวจโทวิทูลเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ด้วยว่า
ตั้งแต่รู้เรื่องเนี่ยตัวเองเป็นคน แจ้ง แอมให้ไปยืนยันความบริสุทธิ์ที่โรงพักนะ
แล้วเขาก็ไปทันทีเลยในคืนที่รับทราบเรื่อง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเองก็ตกใจเหมือนกัน
ไม่คิดว่าแอม จะเป็นไปตามข่าวที่ปรากฏออกมา แล้ว ถ้าแอมเป็นอย่างที่ โดนกล่าว หาจริง พันตำรวจ โทวิทูลบอกว่าอยากให้แอมรับผิดนะ โทษหนักจะได้ถ้า ถ้าเกิด เขา นะครับทำอย่าง ที่ สังคมกล่าวหาจริงนะครับผมผมก็ อยากให้ ให้เขายอมรับผิดซะ
เป็นเบาซะเพราะตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา พันตำรวจโทวิทูลอ้างว่าไม่รู้เลยว่าแอมมีพฤติกรรมนี้
ไปฟังพันตำรวจโทวิทูลหน่อยครับ ถ้าเกิดเขานะครับเป็นอย่างที่สังคมกล่าวหาจริงนะครับส่วนตัวก็อยากให้ ให้เขายอมรับผิดซะ
ษหนักจะได้เป็นเบาครับ ในตั้งแต่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเคยมีรับทราบพฤติกรรมพวกนี้ไหมอะ ไม่ทราบเลยครับ ไม่ไม่คิดว่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้
นอกจากพันตำรวจโทวิทูลซึ่งเป็นอดีตสามีของแอมแล้วนะคุณผู้ชม

ตำรวจเชิญตัวกอล์ฟ
ก๊อฟเป็นใครเนี่ยอันนี้ใหม่เลยนะใหม่เลยนะ

ทางสามีที่เป็นรองสารวัตรเนี่ย

แล้วก็มาคบกับแด้ ถูกต้องแล้วหลังจากนั้นมาคบกับแด้แล้วแด้ตาย

แต่แด้เนี่ยมีเพื่อนชื่อกอล์ฟฮะ อ่าอ่ากอล์ฟ
ก๊อฟยังไง ตั้งใจฟังตั้งใจฟังคุณผู้ชม ก๊อฟเป็นเพื่อน กอล์ฟเนี่ย
เป็นเพื่อนแด้ แล้วตำรวจก็เชิญตัวกอล์ฟมาสอบ ครับ
ปากคำเพิ่มเติมที่สโมสรตำรวจครับ อ่า
เรื่องเป็นแบบนี้ในวันที่แด้เสียชีวิต
เนี่ย วันนั้นจำได้ใช่ไหมเป็นวันเกิดแอม
กอล์ฟก็คุยกับแอมตลอดนะ แล้วกอล์ฟก็เป็นคนที่แจ้งเข้ามา ค่ะ

ตำรวจสอบปากคำกอล์ฟอยู่หลายชั่วโมง
ห้องสอบปากคำสโมสรตำรวจครับ
อล์ฟยืนยันว่าที่ไปให้ปากคำกับตำรวจเนี่ยไปในฐานะพยานนะ
ข่าวตอนแรกที่ออกมาบอกว่าก๊อฟรับสารภาพ
ผมเป็นพยานอย่างเดียว แอมเคยบอกว่าอะไรบ้างไหมถามหน่อย เรารู้ไหมเขามีไซยาไนด์เนี่ยฮะ แอมบอกไหมคะแอมพูดอะไรไหม มีไหมคะ ไม่รู้ครับ นี่ครับก็บอกไม่รู้นะ นักข่าวถามอะไรก็ปฏิเสธครับ เป็น พยานไม่ได้สารภาพ หลังจากนั้นกอล์ฟซึ่งเป็นเพื่อนของแด้เนี่ยก็ขึ้น ค่ะ แล้วก็บอกว่าเป็นพยานให้อย่างเดียวค่ะ
รถกลับออกไปทันทีเลยครับคนนี้แหละคนนี้ก็น่าจะมีข้อมูลสำ